เรื่องลิขสิทธิ์ของวงการเพลงกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้พี่หนุ่มกลาเขาออกมาเปิดใจว่าตอนนี้เนี่ย
โดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงกว่า สี่สิบสี่ เพลงทั่วประเทศ
ก็เลยต้องวิ่งรายงานตัวไปทั้งทั่วประเทศเลยนะคะ
เพราะว่าโดนคดีถึงสี่สิบสี่คดีด้วยกัน

แถมยังต้องวิ่งรายงานตัวทั่วประเทศอย่างที่ดิฉันบอกไปด้วย
งานนี้พี่ใหญ่ในวงการอย่างฟอร์ดศพชัยวัยสี่สิบเก้าปี
ในฐานะที่เคยโดนเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย

ก็ได้ฝากกำลังใจไปให้พี่หนุ่มกะลา
และส่วนตัวของเขาเองเขาก็ระมัดระวังเป็นพิเศษ
และร้องเพลงอื่นได้ตามปกติแล้วค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องหนุ่มเหมือนกันว่าโดนอ่วมอยู่เหมือนกันนะครับ
สิ่งที่แบบ ครอบคลุมในเรื่องของเรื่องใหญ่ในกฎหมาย

มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเซ็นสัญญากันเอาไว้ยังไง
แล้วเราก็คงจะต้องเข้าใจในตรงนั้นนะครับ

ผมว่ายังคงเชื่อว่าลิขสิทธิ
หรือว่า สิทธิ์ในการร้องในการนำไปใช้เนี่ยมันก็ยัง
ยังคงจะต้องยังคงจะต้องให้เกียรติกับผู้แต่ง

เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดเพลงนี้ขึ้นมานะครับ

เขาก็ยินดียินดีที่จะตามไปตามกฎหมาย
แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตอนจบมันจะเป็นจะเป็นยังไงนะครับ